รถทัวร์เสียหลักแล้วก็ตกร่องกลางถนนนะครับ
ต้องไปดูกันว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า

นี่ครับเหตุการณ์นี้นะฮะได้รับแจ้งมา
และเจ้าหน้าที่ก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับตรงร่องกลางถนน

รถทัวร์เสียหลักพลิกตะแคงแบบนี้นะครับ
เกิดเหตุที่ จังหวัดพยาวนะฮะ
ตำรวจสพแม่กาได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถทัวร์เสียหลัก
ลงร่องกลางถนนบริเวณถนนนครสวรรค์เชียงราย
หน้าปรายศนีย์แม่กาก่อนถึงมหาวิทยาลัยพยาว
ที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
มีคนเจ็บหลายรายเพราะดูจากสภาพรถแล้ว

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ลือชาพยาว
กู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลแม่กา

เป็นรถทัวร์ของบริษัทบุษราคำทัวร์กรุงเทพน่านนะครับ
หมายเลขทะเบียน หนึ่งสี่แปดห้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
สภาพก็พลิกตะแคงตกร่องกลางถนน

คนขับมือหนึ่งไม่ทราบชื่อ
หลบหนีไปนะคุณหลังเกิดเหตุนะครับ
เหลือเพียงนายวุฒิชัยลือตันอายุหกสิบปีนะครับ
ซึ่งเป็นคนขับขี่มือสองอยู่ในที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะครับ
เป็นหญิงชาวต่างชาติเป็นชาวเมียนมานะครับ
อกจากนี้มีผู้โดยสารอีกแปดรายได้รับบาดเจ็บ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แต่ก็นำทุกคนส่งโรงพยาบาลพยาวนะครับ

คนขับรถทัวร์น่าจะขับมาด้วยความเร็ว
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเกิดเสียหลักครับ
พุ่งตกลงไปร่องกลางถนนแบบนี้
จนรถพลิกตะแคงเป็นเหตุให้ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

พนักงานขับรถมือสอง แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารทั้งหมดนะครับ ค่ะ
จากการสอบถามนายวุฒิชัยลือตันพนักงานขับรถ
บอกว่าเขาเป็นคนขับรถกะสองหรือว่ามือสอง
โดยมาสับเปลี่ยนกันที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ตัวเองขับผ่านกรุงเทพมาพิศนุโลกแล้วก็เปลี่ยนฮะ
เปลี่ยนกะกับคนขับขี่อีกคนหนึ่ง
ทีนี้คนขับขี่อีกคนนึงก็ขับเร็วแล้วฮะ
จนกระทั่งมาตกร่องกลางถนนเกิดเป็นอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะฮะประมาณหกโมงเช้านะครับ